ขยับไปที่จังหวัดสุราธานีฮะรอบนี้ไปเจอช้างงาม
เขาชื่อว่าโชคกระบี่เป็นออกไปควายงาม
ควายงามน้ำหนักเนี่ย หนึ่งจุดสาม ตัน
และงามขนาดไหนสรีระร่างกายของเขาสูงใหญ่โตสวยงาม

โชคกระบี่นี่ควายเซเลปแห่แร่แร่แลบลิ้นด้วย
เป็นขวัญใจนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติ
เวลาเดินทางมาเที่ยวที่นี่ต้องแวะมาเจอเจ้าโชคกระบี่ฮะ
อยู่แถวเขื่อนเชี่ยวหลานก็คือกุ้ยลินเมืองไทย
อำเภอบ้านตะขุนจังหวัดสุราธานี
ใครไปใครมาก็ต้องแวะมาถ่ายกับพี่เขา
พี่โชคกระบี่ครับเป็นควายที่สวยงามเหลือเกิน
บางคนบอกพี่ผมอยากขี่หลังมันล่ะ
เออปีนดิปีนไม่ไหวเพราะสรีระของเขาสูงมากฮะ
สูงคือสันหลังเขานะร้อยหกสิบห้า
บางคนที่ตัวไม่ได้สูงมากมายนักเนี่ย
มันสูงเท่าเราเลยเราต้องแหงนคอคุยกับหลังมัน
สูงมากฮะโชคกระบี่เนี่ยได้รับการพัฒนาสายพันธ
จากจังหวัดอุทัยธานีตอนนี้สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
แต่น้ำหนัก หนึ่งจุดสาม ตันหรือ หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม
ของโชคเจริญอำนวยฟาร์มจังหวัดกระบี่

และตอนนี้มีคนมาขอซื้อแล้ว สิบห้า ล้าน
แต่ไม่ขายฮะเจ้าของไม่ขาย
แล้วก็มีการส่งมอบให้กับโรงแรมทางเข้าเขื่อนเชี่ยวหลาน
เอามาเป็นเซลปที่นี่ดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วย
ฟาร์มควายแห่งนี้เนี่ยเป็นฟาร์มของคุณนรงฤทธิ์ทองมุสิต

จริงแล้วที่โรงแรมเนี่ยมีควายทั้งหมดห้าตัวฮะ
แต่ว่าเจ้าโชคกระบี่นี่คือตัวเด็ดสุดเป็นควายเสล็บ
ราคาของเขาเนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านบาท
ควายตัวอื่นก็ตัวละล้านสองล้านบ้าง
รวมโอ้โหใหญ่อย่างเงี้ย ตัว ฮะ

สรีระร่างกายของเขาสูงใหญ่มาก

สูงสูงใหญ่มากแล้วเขาของเขางงสวยงามฮะ
ท่านผอนันทวันสิริโภคพัฒน์
ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราธานี
บอกบรรจุไอ้เจ้าโชคกระบี่
ไว้ในรูปแบบการเที่ยวของจังหวัดสุราธานีแล้ว
ใครจะมาเขื่อนเชี่ยวหลานก็จะได้เห็นไอ้ใบปิวใบเปิลเนี่ย

เจ้าโชคกระบี่จะอยู่ในนั้นด้วยเพราะถือว่า
เป็นควายเสล็บเป็นควายงามนะครับ
หากท่านอยากจะชมเจ้าโชคกระบี่
ไปที่ภูตะวันฟาร์มควายงามเขื่อนเชี่ยวหลาน
สนใจจะไปพักก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวเบอร์โทรเอาขึ้น
ขึ้นเรียบร้อยที่หน้าจอทีวีแล้วนะฮะ
นี่ขนาดฝรั่งนะฝรั่งไปยืนใกล้เขาเนี่ย
หลังของเขาความสูงของเจ้าโชคกระบี่
ยังสูงมากเลยทีเดียวฮะ